ที่ได้ส่งเข้ามาให้ผมนะครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญ

ต่อไปขออนุญาตอัดคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ามีการถามถึง
สภาพจิตใจสภาพร่างกาย
และความรู้สึกในปัจจุบันนี้นะครับ
อาการของผม มันเป็นยังไงบ้างในในตอนนี้
และในช่วงที่ผ่านมาตลอด หกเจ็ด วันที่นอนโรงพยาบาลนี้
ก็จะบอกว่าเหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในข่าวว่า
ตั้งแต่แรกคือ อาการมันมันไม่ได้รู้สึกหนักมากนะ
มันก็เหมือนว่าเป็นไข้หวัด ปวดเมื่อยตามร่างกายบ้าง
ซึ่งก็สำหรับคนออกกำลังกายก็อาจจะเข้าใจว่ามาจากออกกำลังกาย
แต่มันก็คือ feel นั้นแหละปวดปวดเมื่อยๆเหมือนอยากนวด

แล้วก็มีคัดจมูก
คัดจมูกก็เหมือนเป็นภูมิแพ้เหมือนเป็นกำลังจะเป็นหวัด ประมาณนี้
พอไข้เริ่มขึ้นแล้วผมก็ เลยไปหาหมอ
ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ ทุกๆคนก็ควรจะ
รู้สึกว่าถ้ามีไข้นิดนึงก็ไปหาหมอ

หรือถึงแม้ว่าเคยตรวจแล้ว แล้วอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลางๆ
ก็ไปปรึกษาแพทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
เพราะว่าไข้มันเป็นตัวชี้ที่ ที่ค่อนข้างจะอันตรายและชัดเจนนิดนึง นะฮะ
พอมีไข้ไปประมาณวันหนึ่ง วันกว่าๆ
เข้าโรงพยาบาล ไข้ก็ ก็เริ่มหายก็ก็เริ่มไม่มีไข้แล้ว
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นประมาณ สามสี่ วัน ซึ่งทุกคนก็ดีใจ
ก็รู้สึกว่ามันโอเคร่างกายเราก็สู้กับมันอยู่
ในช่วงที่เป็นไข้ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ผมก็คอยถามคุณหมอก็ไม่อยากดีใจมากในในเรื่องของ การที่ไข้หาย
เพราะว่าก็เข้าใจว่าโรคนี้เป็นเป็นโรคใหม่
แล้วหลายๆคนก็ก็ยังไม่เข้าใจมัน
หมอทั้งทั่วโลกก็ยังไม่เข้าใจ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
เพราะฉะนั้นผมก็ถามคุณหมอว่ามีโอกาสไข้กลับมาไหมเขาบอกว่ามี
ผมก็เลยก็ ก็หวังว่ามันคงไม่กลับมา
แต่ว่าในเมื่อวาน หลังจากที่ไม่มีไข้สี่วันมันก็กลับมาจริงๆ
ซึ่งก็ตกใจแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า
ในช่วงนี้ไม่มีไข้พวก พวกความดัน พวก สิ่งอื่น
อย่างเช่นออกซิเจน ภาพเอ็กซเรย์ของผม
และการเจาะเลือดต่างๆมันก็ดูปกติดี
แต่เมื่อวานก็มีไข้ขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แล้วก็เลยมีการคุยกับอาจารย์ตอนเย็นว่า
เขาจะเริ่มให้กินยา ซึ่งยาก็หลายตัว
ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ

เพื่อจะขับไล่มันออกไปจากร่างกาย

ซึ่งถ้าปล่อยไปก็ก็อาจจะออกเอง

ก็ไม่รู้ว่าบางคน ห้าวันเจ็ดวัน
บางคน ยี่สิบสามสิบ วันก็ก็มี
เราก็ไม่รู้มันไม่มีอะไรที่แน่นอน
และถ้าเกิดปล่อยไปก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นเอง

ขึ้นทันที เพราะฉะนั้นก็กินยาไป ก็มีประมาณสี่ตัว น่าจะเป็นยา
ยา ยาอีกอีกสองตัวนี่แหละประมาณ สามสี่ ตัว
ซึ่งก็เป็นสูตรมาตรฐานที่ที่คนทั่วโลกเขาเขากินกันตอนนี้
เป็นเป็นน่าจะเป็นสูตรค็อกเทลที่เขาคิดว่าดีที่สุด
การรักษาโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะครับ
กินไปยาก็แรงเมื่อคืนก็ ก็หลับไม่ค่อยลง
แต่ก็รู้สึกว่าไข้มันก็เริ่ม ดีขึ้นเป็นช่วงๆ
แต่พอตื่นมาเช้าก็เริ่มมีไข้อีกนิดนึงแล้วก็กินยา ชุดต่อไปไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
บางคนถามว่าถึงเรื่อง เรื่องความเจ็บความทรมานของของโรคนี้ในเมื่อเป็นแล้วมัน มันขนาดไหน
ซึ่งบอกยากทุกคนก็ มีความอดทนที่ ไม่ไม่ไม่ตรงกันนะนะบางคนทนมากทนน้อย
แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยนะ ร่างกายมันมันมันไม่เท่าไหร่
ว่าเป็นไข้เป็นไรเราก็เคยเคย
เป็นมาแล้ว แต่ที่แตกต่างกันออกไปก็คือ
ความกังวลมากกว่า การที่เรา ไม่รู้
แม้กระทั่งหมอ ทั่วโลกก็ยังไม่รู้คำตอบที่ชัดเจนในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ถามอะไรไปก็ก็ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่กล้าตอบ
เต็มปากว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จริงๆมันเป็นโรคที่ใหม่มากๆและความกังวลนี่แหละมันคิดไปได้
ได้ไกลมากๆบอกเลยนะในช่วง สองสาม วัน
แรก ที่ไม่มีไข้ก็ไม่เจ็บนะ แต่ว่ามันเจ็บใจมันเจ็บ
ในเมื่อเราคิดถึง คนที่ติดจากเรา แฟนผม หรือว่าคนที่อาจจะ
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เราเจอที่ทำงานไปแล้วต้องเสีย
งานเสียการเสียรายได้ไปในช่วงนี้ คิดถึงครอบครัวที่
ที่อาจจะ ติดจากเราได้ พ่อแม่ลูกอย่างนี้มันมันมันกังวล สุดๆและความเครียดตรงนี้แหละฮะ
อะไรที่มันไม่มีคำตอบเนี่ยนะกับการรอคอย มันเจ็บปวดมากที่สุด
นะครับ พอพ้นช่วงนั้นไปแล้วทุกคนกลับมา
ด้วยผลที่ลบ ยกเว้นเดีย ก็ ดีขึ้นนิดนึงสภาพจิตใจ
แต่มันก็เริ่มคิดถึงทุกคน เริ่มอยากเจอ เริ่มอยากกอด เพราะว่าก็อยู่ในห้องอะนะ

ผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อยู่กันแบบนี้ ทั้งวันทั้งคืนบนเตียงนี้ก็อยู่เป็นหลักเลยแหละ
ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลุกไปก็แค่กินข้าวอาบน้ำ
แปรงฟัน ไปเข้าห้องน้ำ
ความน่ากลัวของโรคนี้ นะครับ บอกตรงผมก็ไม่ได้มีความ เชี่ยวชาญหรือว่า
ความรู้มากมายเกี่ยวกับมันก็ได้แต่ ฟังที่คุณหมอเล่าแล้วก็อ่านก็ศึกษาเองบ้าง
แต่ผมว่าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกแบบนี้ที่ผมมีแล้วกัน
กับการเป็นโรคที่ ไม่มี วัคซีนไม่มี วิธีการรักษาที่ ที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็
ทำตามที่เขาแนะนำกันครับ เลี่ยงสถานที่ที่มีคนมากมายนะครับ
นั่นคือโอกาสที่ติดได้ชัดเจน นะฮะแล้วมันก็จะไม่จบ
มันจะทำให้ โรคนี้มัน เป็นกันน้อยลงนะฮะและจะยืดออกไปเพื่อที่จะทำการ วิจัยและหาวิธีการรักษา
ได้ในระยะนั้น เพราะฉะนั้นสถานที่บันเทิง การแข่งขันกีฬาต่างๆ
ร้านอาหารใหญ่ หรืออะไรที่มัน มันปิดได้ ก็ ก็ปิดหรือไม่ก็ก็เลี่ยง
ก็เข้าใจว่ามันไม่ง่ายนะกับคนที่ต้องออกไปทำงาน
เพื่อที่จะหาเงินในในวันต่อวันนี่แหละฮะ
มันมันก็ เข้าใจเลยแหละ

แต่ว่าคิดในแง่ว่าถ้าเกิด
โดยที่เราคิดแต่เงินในวันนี้
ในสุดท้ายคนก็เป็นกันเยอะ
และสุดท้ายมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้น
ทำให้เร็วที่สุดนะฮะ และรีบกลับมาฟื้นประเทศ
ฟื้นโลกเราให้ให้เร็วที่สุด ผมว่าน่าจะเป็น เป็นทางที่ดีนะครับ
ไงก็ ลองดูนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับ
สถานบันเทิง หรือว่าที่ที่มีคนรวมตัว เยอะห้าคนสิบคนครับผม
มาเยอะแล้วนะก็มีโอกาสติดต่อกัน ปิดครับ
กรุณา ทางรัฐทางตำรวจก็ช่วยดูด้วยแล้วกันนะครับ
ตรงนี้ว่า ปิดกันจริงหรือเปล่าไม่ใช่แอบเปิดรอบดึกเพื่อที่จะ
โกยลูกค้าที่ไม่มีที่ไปและไม่กลัวหรือไม่มีสำนึกในการ รักษา
กฎหมายตรงนี้ไว้ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของ ประเทศชาติแล้ว
ประเทศอื่นเวลาเขาปิดก็ปิดจริงจัง จริงจังนะฮะ
ดูอิตาลีเป็นประเทศที่คนเยอะขนาดไหน
มีรายได้จากคาเฟ่ร้านอาหารมากขนาดไหนก็ยังต้องทำให้ได้
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ต้องทำให้ได้ครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่มี
ที่อยู่แล้วประเทศเรามันจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอีกยาว
ตัดใจตั้งแต่ตอนนี้ ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
จะมีคนพ้นช่วงเวลากักตัวตัวเอง สิบสี่ วันเยอะมากเลยนะครับ
หลังๆแต่ยังไงช่วงสิ้นเดือนอะพ้นกันเพียบเลย
ขอบอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งชะล่าใจกับโรคนี้นะครับ
อย่าเพิ่งกลับไปใช้ชีวิต ด้วยความเสี่ยง
นั่นก็หมายถึงว่าการไปเจอผู้คนมากมายนะครับ
จำนวนคนเยอะ ยังไงมันเป็นเป็นที่รู้กันนะฮะ
จะทำให้คนป่วยและคนเสียชีวิตเยอะจริงๆนะครับ
เป็นเรื่องที่เราควรจะทำตามจริงๆนะครับ
ก็ก็ก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าออกไปทำให้ชีวิตตัวเองเสี่ยงกับการไปเจอผู้คนมากมายนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ควรจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง
และอะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปครับผม
และระหว่างนั้นคนเป็นน้อยคนป่วยไม่มากเท่าไหร่ก็จะมีการหา วัคซีนและหาวิธีการรักษาในช่วงนั้นโรคนี้มันจะได้หายไปครับ